เรื่องของเมื่อวานที่พี่มดมีการเล่าไปแล้ว
หลายคนชาวเน็ตก็พยายามไปตามหา

ธอมคนสนิทของนางเอกในตำนานคนนึง
หลอกลงทุนจนแบบว่าเงินหมดนะคะ

มีหมายจับอีกคดีแถมนางเอกในตำนานยังมาประกันตัวได้ด้วย
โดยทนายดังเนี่ยให้ข้อมูลบอกใบ้บอกว่า
พระนางที่เคยเล่นละครด้วยกันชอบมีปัญหาเรื่องเมีย
งานนี้โอ้โหคนไปโยงถึงนางเอกกอไก่ค่ะ
กไก่ที่ว่าคือล่าสุดคุณกบสุวนัน

กบสุวนันเป็นคนที่ตัดออกจากโลกภายนอก

คือแบบว่าตัวคุณกบเองเขามีการโพสต์ภาพตัวเขาอะนะคะ

ชีวิตนางตอนนี้มันมนุษย์แม่
แล้วนึง ชวนแบบว่าแบบดิวงานพี่

เพราะเขาไม่อยากเอาแบบมาเจอแล้วก็กลัวลูกเป็นโควิด แล้วแบบว่าคนไปพูดถึงว่าเป็นคุณกบเยอะมากไงอะไรอย่างเงี้ย ใช่ชาว เน็ตก็แบบ ว่าเขียน จากคำใบ้อะเนาะ คน คงคิดถึงกบสุวนันท์น่ะ
ก็ถ้าพูดถึงนางเอก ที่แบบเป็นตำนานเล่นละครเรื่องดังมันก็คนเขาก็นึกถึงอะไรแบบนี้
แต่เราชอบแบบว่าชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะบางคนบอกว่า
คงจะคิดว่าคนที่เล่นละครกับพระเอกสอนในประเทศไทยมีแต่กบละมั้ง
ก็อย่างนี้แล้ววันนี้ก็ไปตีความประเด็นอีกอีกคนนึงด้วยเนี่ยนางเอกต่อมาอีก

ก็คือคนแรกที่เห็นว่าเป็นชื่อของพี่กบและอีกคนนึง

ไปเลยกบ ที่เคยเล่นละครกับพระเอกสอ

เนี่ยก็ทำหาเรื่องให้ชาวเน็ตไม่ได้หลับไม่ได้

โปรดติดตามตอนต่อไป